เอาอีกแล้วจ้ะแจกความฮากันอีกแล้วค่ะ
สำหรับแจ๊สปุ๊กนิกและชาวคณะ

โถแตงไทยคนสวยป่วยเหรอคะลูก
ไปทนไหวไอคอกไอแคก
ตัวร้อนดักแดกน่าเอ็นดู
งานนี้แม่แจงทำเต็มที่
ป้อนยาลูกสาวคนดีหายไวนะคะลูก
เอ้าตัดภาพมาที่พ่อแจ๊สนั้น

ไม่รู้จะสงสารใครก่อนดี

ใครเป็นไข้ใครเป็นไข้
เป็นใครเป็นใครเป็นไร

ว
Pardon?

เตอร์เทนลูกอยากให้ลูกหายป่วยไวนะคุณผู้ชมนะ